ลูกชายโหนเครื่องเล่นบาร์ที่โรงเรียนตกลงมาเอามือยันพื้นไว้กระดูกข้อมือหักสองที่เตรียมผ่าตัดเช้านี้เพื่อใส่ลวดยึดให้กระดูกติดกัน
ขอให้ลูกปลอดภัยหายไวนะโอเชียน
ก่อนที่ต่อมาคุณพ่อน้ำเนี่ยจะโพสต์อัปเดตให้ชาวเน็ตได้โล่งอก
ว่าตอนนี้ลูกชายออกจากห้องผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ

เพราะว่าพอหมดฤทธิ์ยาเนี่ยก็จะมีอาการปวดถูกไหม
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับน้องโอเชียนหายไวๆนะครับ
ก็เป็นธรรมดานะลูกชายก็อาจจะมีแบบว่าความซุกซนบ้างนะคะ
แต่ว่าลูกสาวเนี่ยสิน้องมารีเนี่ยลูกไม้หล่นใต้ต้น
หน้าตาเนี่ยเหมือนคุณพ่อเป๊ะแต่ไม่รู้ ว่าโตขึ้นมาแล้วจะอยากเข้าวงการบันเทิงแบบคุณพ่อหรือเปล่า ค่ะ